คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้ต่อค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับใบเสร็จรักษาโควิดที่มันแพงเนี่ยนะคะ

รักษาตัวมาตั้งแต่สิบเจ็ดเมษา
รักษาตัวทั้งหมด สิบเจ็ด วันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบหก บาท
แล้วมีส่วนลดประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ก็เหลือยอดจริงๆประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าบาท
อันนี้นะฮะคนที่เข้าไปดูก็บอกแล้วใครจ่าย
ใครจ่ายล่ะนะครับโอ้โหผู้ที่เป็นผู้ป่วยจ่ายเองหรือเปล่า

นี่คุณแต่มีคนไปคอมเมนต์นะว่ารู้จักกับผู้ป่วยคนนี้
แล้วเขาทำประกันเอาไว้หลาย กรมธรรม์ คือหลายเล่มอะสุดท้ายคือประกันเนี่ยเป็นคนจ่ายไม่ได้ต้องจ่ายส่วนต่างอะไรเลยนี่ค่ะแล้วก็มีคนมาแสดงอ๋อครับ
อยู่โรงพยาบาลก็เกือบเดือนละค่ารักษาเนี่ยประมาณล้านเจ็ด
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วอีกสองวันกลับบ้าน
แล้วก็บอกว่าเคสนี้มีวงเงินประกันเนี่ยสองแสน
แล้วโรงพยาบาลเนี่ยคือทำยังไงอะเอ่อ
ก็ไม่ได้อิงกับรัฐด้วยก็มัดจำเงินสดไปแล้วสองแสน
ก็โอ้โหแสดงว่าส่วนต่างมันเยอะมากเลยนะคะ

ซึ่งถ้าสมมุติเกิดว่ากรณีที่มีประกันสุขภาพ

และที่เหลือรัฐบาลจะเคลียร์ให้
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลด้วยนะ

โรงพยาบาลเขาบอกว่าผู้ป่วยต้องจ่ายส่วนต่างเอง

เพราะบางท่านทำประกันโควิดไว้ด้วย

แต่ว่าเรื่องของโรคโควิดเนี่ยทางรัฐเขาก็จ่ายให้นะครับ
บางคนพอทำประกันสุขภาพไว้ก็เลือกโรงพยาบาลได้
ในช่วงที่คือในโรงพยาบาลเอกชนยังมีห้องให้รักษาไงคุณ

ก็ไปเลือกรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
ทีนี้ค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลเอกชนก็เลยสูงนะครับ
แต่ถามว่าต้องไปเก็บจากทางประกันก่อนหรือไม่

ค่ะทีนี้ทางด้านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เขาก็เลยยืนยันไงบอกว่ากรณีที่มีค่าใช้จ่าย
สำหรับการรักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ จริงๆเนี่ยสถานพยาบาลภาคเอกชน
ดำเนินการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากทางสปสช.
แล้วสปสชจะไปเรียกเก็บจากกองทุนต่างทีหลัง
ซึ่งค่าใช้จ่ายมันจะครอบคลุมหมดแล้ว
ทั้งค่าห้องค่าอาหารค่าภานะรับส่ง
ดังนั้นเวลาที่ประชาชนป่วยโควิดไปที่โรงพยาบาล
หน้าที่ของโรงพยาบาลคือหนึ่งเลยต้องดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัย
มาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากสปสช.
ถ้าเกิดโรงพยาบาลไม่ทำตามนี้นี่มีโทษนะคะ
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสี่หมื่นนะคะ

ก็ไม่สามารถเรียกเก็บจากผู้ป่วยเองได้

สปสชเขาก็เป็นส่วนกลางในการที่ไปเคลียร์ก่อน
ว่าผู้ป่วยมีประกันอะไรก็ต้องไปเรียกเก็บจากประกันก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสมาไงคุณ
ว่าคนที่ป่วยโควิดบางทีไปโรงพยาบาล

ถ้าเกิดคนที่ไม่มีประกันแล้วก็ต้องดูวงเงินด้วยแบบนี้
ใช่นะฮะก็ต้องไปเรียกเก็บไล่เก็บกันก่อนนะ
แล้วถึงสปสชถึงจะอุดหนุนให้นะครับ